หนาวหลายคนบอกอากาศดีแต่ว่าอากาศดีรักษาสุขภาพค่ะ
หนาวแล้วนะครับต้องทำร่างกายให้อบอุ่น
ไม่เช่นนั้นนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

พ่อกับลูกครับเข้านอนพร้อมกัน
ในอากาศหนาวที่บึงกาฬ
ปรากฏว่าเช้าตื่นมา ลูก ปลุกพ่อไม่ตื่นซะแล้วล่ะครับ

น้องเก้าขวบกราบศพพ่อ
น้ำตาไหลพลากนะฮะ

เพราะนอนหนาวตายอยู่ไม่ห่างทั้งที่เมื่อคืน

ยังนอนกอดกันอยู่เลยครับคุณผู้ชมครับ
เหตุเกิดขึ้นในอู่ซ่อมรถบ้านดงบัง
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับโดยนายสุทธิรักษ์สติภา
อายุสี่สิบสี่ปีเขาเป็นช่างซ่อมรถประจำอู่
ห่มผ้าห่มผืนบางผืนเดียวเท่านั้น
เด็กหญิงวัยเก้าขวบเล่าบอกว่านอนอยู่กับพ่อทั้งคืน
แต่ห่มผ้าคนละผืนปกติตื่นเช้ามาทุกวัน
พ่อจะตื่นก่อนเพื่อลุกไปทำงานแต่ครั้งนี้เห็นว่า
ทำไมพ่อนอนตื่นสายจังจึงใช้มือเขย่าตัวพ่อปลุกพ่อ
แต่ปลุกอย่างไรพ่อไม่ยอมตื่นครับคุณผู้ชม
ทราบว่าพ่อเสียชีวิตแล้วเสียใจที่สุด ตำรวจสภเหล่าหลวง
สอบสวนผู้เกี่ยวข้องนะครับทราบว่าผู้ตายเป็นช่างซ่อมประจำอู่
มานานกว่าสิบปีไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ภรรยาซึ่งเป็นแม่ของเด็กก็เพิ่งจะเสียไปเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมโอ้ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะลูกนะฮะ
ผู้ตายจึงอยู่กับลูกสาววัยเก้าขวบเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
อุณหภูมิที่มันลดลงอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมฟังนะครับ ค่ะ
อุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็วตกดึกมันเหลือ สิบสอง สิบสาม องศา
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมรายงานเข้ามาเนี่ยหนองคายสิบสี่เนี่ย
มันช็อกและหนาวตายได้นี่แหละฮะ หนาวอากาศดี
แต่ต้องทำร่างกายให้อบอุ่นนะครับท่านจะได้ปลอดภัยครับ